คุณผู้ชมคะมีเจ้าของร้านขายอาหารตามสั่งร้านหนึ่งที่จังหวัดชนบุรี
ฝากผ่านสื่อค่ะบอกว่าฝากบอกโจรหน่อย พ่อเธอพอแล้ว
ไม่ต้องมาขโมยของแล้วมาขโมยขวดขโมยแก้วน้ำสี่วันติดอะ

เจ้าของร้านบอกว่าเอาจริงมันก็ไม่ได้แพงอะไร
แต่มาขโมยสี่วันติดแบบนี้เขาก็ต้องไปซื้อแก้วใหม่อะไรใหม่มาเสิร์ฟลูกค้านึกออกมา

ตัวเจ้าของร้านใจดีด้วยนะบอกว่าณตอนนี้ยังไม่แจ้งความ
แต่ถ้ายังไม่หยุดจะเอาเรื่องนะเพราะเขามีภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นชัดว่าคุณทำอะไรไปบ้างค่ะ
เข้าไปในร้าน ขโมยขวด ขโมยแก้วน้ำ ไปใส่กระสอบปุ๋ย
ค่อยขโมยแบบใจเย็นค่อยเดินแล้วก็หนีไปค่ะ
ทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ แบบเนี้ย นายประดิษฐ์สารทอง
อายุห้าสิบปีเป็นเจ้าของร้านเจ๊ปุก
ก็เลยบอกว่าร้านนี้อยู่ริมถนนสายห้วยเล็กหมู่สิบสองอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
แล้วคนร้ายบุกเดี่ยวมาแบบนี้เลยค่ะตามคลิปเลยค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วก็เอาขวดเบียร์ที่ลูกค้ากินแล้ววางไว้ไปใส่ถุงปุ๋ย
แต่ไม่ได้เอาแค่ขวดเบียร์ไปเอาแก้วน้ำเอาขวดโซดา
ก่อเหตุแบบนี้สี่วันติดแล้วนะคะส่วนใหญ่มาตอนกลางคืนค่ะ
เจ้าของร้านเจ๊ปุกบอกว่ามันเดือดร้อนนะ
เขาก็ต้องไปเสียเงินซื้อแก้วน้ำมาใหม่ต้องจ่ายค่าขวดโซดาเป็นพันอะ
ค่าเสียหายอาจจะไม่เยอะมากแต่ถ้าทำแบบนี้ทุกวันก็ไม่ไหวนะคะ
เหตุการณ์นี้ตัวผู้เสียหายเขาบอกว่ายังไม่ได้ไปแจ้งความเอาผิดกับคนร้าย
เพราะว่าสงสารคนร้ายครับก็บอกโอ้คนร้ายก็คงก็คงจะเดือดร้อนอะ
ก็คงจะหาเงินไปจุนเจือครอบครัวแล้วภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพ
เอาไว้ได้ทุกคืนที่มาก่อเหตุนะคะตามภาพนี้คุณผู้ชมสังเกตดูนะคะ
คือสีเสื้อเปลี่ยนคือมาตลอดไง มาหลายวัน มาหลายวัน
มีหลายสีเสื้อเลยที่มาขโมยอะ แต่หยุดเถอะเจ้าของร้านบอกหยุดเถอะ

มีคดีมันจะหนัก คดีลักทรัพย์มันจะหนักและยามวิกาลด้วย
ใช่คือเราไม่อยากตัดอนาคตเขา ก็อยากจะฝากถึงเขาให้เลิก
ฝากถึงเขา ใช่อยากฝากเราให้เลิกซะ เออ อ่า
คือผมมีแต่คนเนี่ยที่ผมลงเฟซไปบอกแจ้งความแจ้งความ
คือผมไม่อยากแจ้งความ คือคือมันไม่หนักหนาเท่าไหร่ ค่ะ
แต่ผมมันต้องเสียคือผมอะขวดสุดาแก้วเกลือผมเนี่ย
ใช่ไหมผมต้องซื้อซื้อข้าวร้าน
เจ้าของร้านใจดีเนาะ บอกว่าคือแก้วน้ำที่ขโมยไปสี่คืนติดเนี่ยค่ะ ครับ
เขาก็ต้องไปซื้อมาใหม่เพราะว่ามีลูกค้าเข้าร้านสั่งอาหารตามสั่ง
ก็ต้องมีน้ำให้เขากินนึกออกป่ะก็ต้องซื้อแก้วใหม่อะค่ะ
ณตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งความแต่ว่าโพสต์คลิปภาพไปในโลกโซเชียล
เพื่อเตือนเตือนเป็นอุทาหรณ์เตือนภัยร้านค้าร้านอื่นด้วย
แล้วก็เตือนคนร้ายด้วยว่าพอได้แล้วเพราะคลิปภาพมีหลักฐาน
มีถ้าแจ้งความมันเป็นเรื่องแน่แน่คุณพี่เจ้าของร้านบอกว่า
ตั้งแต่โพสต์คลิปนี้ไปในโลกโซเชียลมันไม่มาอีกเลยค่ะ
ไม่กล้ามาแล้วค่ะอืมเขาเดือดร้อนนะอืมเจ้าของร้านเขาบอกเนี่ย
ของมันอาจจะดูเล็กน้อยแต่มันรวมกันแล้วก็เป็นมูลค่า ใช่ครับ